ของดราม่ามวยไทยนะครับเกิดอะไร

แคนาดาเนี่ยมาพูดจาที่แหมฟังแล้ว
ไม่เข้าหูเลยครับ เรื่องนี้เสียโบ๊ท
ครับคุณนัทเดชวัชิระรัตนวงโปรโมเตอร์

ชาวแคนาดาบนเฟซบุ๊คส่วนตัวมีเนื้อหาที่มันก็ดูถูกนะครับ
ขนมต้มดูถูกมวยไทยแล้วก็พูดถึงบัวขาวบัญชาเมฆด้วย
รายละเอียดนะครับก็ระบุนะครับบอกว่าพวกสังคมมวยไทยเนี่ยไม่รู้ตัวว่า
บรรพบุรุษมาจากไหนเป็นอย่างไรแล้วก็บอกว่าอาณาจักรพม่าเนี่ยได้ครอบครองแถบเอเชียตะวันออก
ด้วยการสู้แบบหมัดต่อหมัดชนะกรุงศรีแล้วก็พูดถึงประวัติศาสตร์เรานะครับว่า
เราไปเป็นเฉลยศึกกลับมาแล้วก็พูดถึงเรื่องของนายขนมต้มบอกว่า
คือเฉลยศึกในพม่านะครับแล้วก็ถูกจับตัวไปเหมือนลูกโสเพณี
คือเขียนแบบนี้มาเลยครับแปลมาอย่างนี้เลย
ก็ทำให้มันก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าพอใจนะครับแล้วก็บอกว่า
ประเทศไทยเนี่ยคือแต่งเรื่องขึ้นมาเรื่องของนายขนมต้มนะครับ
และเรื่องตลกก็คือคนไทยเนี่ยก็เฉลิมฉลองวันในขนมต้มทุกปี
คือมันง่ายมากที่จะเขียนเรื่องเล่านะครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าคนไม่รู้ความจริงว่าเป็นยังไงนะครับ
แล้วก็บอกว่าทุกวันนี้แชมป์มวยไทยมาต่อยมวยคาดเชือกเนี่ยทำได้ดีสุดแค่เสมอส่วนใหญ่จะแพ้น็อกก็แน่นอนครับกติกามวยเลดเวทเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่
ใครน็อกใครเนี่ยก็เสมอนะครับกติกาเป็นแบบนั้นนะครับคือถ้าชนะก็ต้องน็อกกันไปเลย ก็เป็นว่าแบบนี้นะครับเขาบอกจึงตอบตกลงที่จะให้มวยไทยเจอมวยพม่า

ยาวนานร่วมกันเป็นสมบัติทางวัฒนธรรมที่สำคัญของวงการกีฬา
แล้วก็เป็นศิลปะการป้องกันตัวของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ซึ่งควรค่าแก่การรักษาแล้วก็ขอประนามไม่เห็นด้วย
กับทุกสิ่งที่นักมวยชาวแคนาดารายนี้ได้โพสต์ออกมานะครับ